ส่วนทีมชาติไทยนะครับพรุ่งนี้จะลงสนาม

อีกหนึ่งทีมคือคาซักสถานในถอนตัวไป
แล้วก็การเสิร์ฟรวมถึงการรับลูกเสิร์ฟนะครับ
นายจรัญเนียมทัพทีมหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็บอกว่า
ลูกทีมห้ามประมาทจากการศึกษาคู่แข่งก็รู้ว่า
สเตรเลียมีรูปแบบการเล่นอย่างไรเชื่อว่าจะชนะได้
ส่วนการที่ไทยนั้นไม่ได้ลงเล่นในสองวันแรกของการแข่งขัน
ถือว่าเป็นเรื่องดีจะได้เห็นฟอร์มของคู่แข่ง
ไต้หวันเกาหลีใต้แล้วก็จีนที่จะลงแข่งขันก่อน

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา